โอ้ยจะแดดจะฝนเราก็ดั้นด้นมาที่สวนทุเรียนชะนีเกาะช้างจังหวัดตราดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ต้องพกร่มเอาไว้เลยนะคะเพราะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนมากันพร้อมๆกันในวันนี้เลยล่ะค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนรวมถึงภาคตะวันออก
วันนี้อาจจะต้องเจอกับฝนที่ตกลงมาในช่วงฤดูหนาวแบบนี้หน่อยนะคะ
ตรวจสอบข้อมูลกันจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาดูภาพถ่ายดาวเทียมเวลาณปัจจุบันนี้นะคะ
จะเห็นว่ามีเมฆปกคลุมบางประปรายอยู่บริเวณภาคเหนือภาคกลางรวมถึงภาคใต้ด้วย
วันนี้ก็มีแนวโน้มตามที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาบอกเอาไว้ว่า สิบเจ็ด ถึงประมาณสัก สิบเก้า นะคะ
จะมีฝนตกลงมาดูจากแผนที่อากาศจะเห็นว่ามีหย่อมความร้อนอยู่กลางประเทศค่ะ
ทำให้พื้นที่ดังกล่าวร้อนและเมื่อเจอกับลมไม่ว่าจะเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ลมเหนือมานี่นะคะคุณผู้ชม
ก็ทำให้เกิดฝนตกลงมาได้นั่นเองค่ะ
ดูเรื่องของอุณหภูมิกันบ้างกลางวันนี้ร้อนจัดเลยนะคะ
ส่วนช่วง เช้าเช้ากับช่วงค่ำก็อากาศเย็นๆสบายๆนั่นเองค่ะ
ไปดูฝนค่ะเตือนกันวันนี้ให้ชัดเจนแล้วมาดูโมเดลจะได้รู้ว่าพื้นที่ไหนเวลาใดกันบ้างค่ะ
เช้าเช้าแปดโมงนะคะจะเริ่มมีฝนที่ปกคลุมบริเวณภาคกลาง
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ไล่ลงไปตั้งแต่ภาคใต้
ตอนบนประจวบคีรีขันลงไปถึงชุมพรนะคะ
ส่วนภาคตะวันออกก็หลายจังหวัดเลยค่ะทั้งชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด
แล้วก็ไต่ไปที่บริเวณแถบภาคตะวันตกของประเทศนะคะ
แม่ห่องศรตากเชียงใหม่นะคะบริเวณนั้นก็มีโอกาสเกิดฝน
เรียกว่าตกสลับหยุดตั้งแต่เช้าจนไปถึงเย็นค่ะ
ถ้าพื้นที่กรุงเทพมหานครก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้ก็ย้ำเตือนกันหน่อยฝนเนี่ยจะเกาะกลุ่มลงมาทางภาคใต้ตอนล่าง
ตั้งแต่ประจวบคิริขันเพชรบุรีราชบุรีลงไปนะคะ
เฝ้าระวังกันด้วยสำหรับวันพรุ่งนี้ที่จะมีฝนตกลงมาค่ะ
ส่วนคลื่นนะคะคุณผู้ชมยังคงต้องระมัดระวังสำหรับชาวเรือที่จะออกเดินเรือในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ยังคงต้องงดเว้นก่อนโดยเฉพาะแถบจังหวัดสุราธานีลงไป
คลื่นจะสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตร
เห็นไหมคะว่าสีน้ำเงินเข้มนี่คือสูงมาก
แล้วมวลลมที่พัดมาก็จะทำให้คลื่นสูงขึ้นด้วย
เพราะฉะนั้นค่ะเตือนกันเอาไว้ว่าระมัดระวังเรื่องของคลื่นกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมจะพาไปที่จังหวัดนครปฐมกันค่ะ
ที่แห่งนี้นะคะตอนนี้ได้รับผลกระทบค่ะ
ผลกระทบที่ว่าก็คือน้ำทะเลหนุนนะคะ
ทำให้ชาวกล้วยไม้ได้รับความเดือดร้อน
เป็นปัญหาน้ำเข็มลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่นะคะ
มาในแม่น้ำท่าจีนที่อำเภอสามพราน
อิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูงนี่แหละค่ะ
ก็ทำให้ค่าความเค็มในน้ำมีสูงมาก
จนเกษตรกรจะต้องปิดประตูน้ำ
ป้องกันน้ำเข็มไหลเข้าไปในคลอง
สิ่งที่ตามมาคือเกษตรกรไม่มีน้ำใช้สำหรับการทำการเกษตร ส่วนกล้วยไม้กว่า สามสิบ ไร่ต้องเหี่ยวเฉาตายค่ะ ทางเกษตรกรจังหวัดนครปฐม
จึงอยากวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหาทางแก้ไขปัญหานี้ให้ด้วย
ทำให้เกิดความสวยงามตามธรรมชาติ
นอกจากน้ำที่มีสีสวยใสคล้ายกับทะเลแล้วนะคะ
ยังดูเหมือนว่ามีชายหาดที่เหมาะกับการพักผ่อนด้วย
จุดตรงนี้เรียกว่าหาดแห่ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนกลางน้ำโขง
ที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มไปท่องเที่ยวกันแล้วนะคะ
หลังจากที่เริ่มผ่อนคลายมาตรการต่าง

แต่เรื่องของการคุมเข้มมาตรการโควิดป้องกันโรค
ก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม
อย่างไรก็ตามไปท่องเที่ยวที่ไหนดูแลสุขภาพนะคะ
แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแต่ละพื้นที่
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนกันด้วยนะคะ
ช่วงนี้เตือนกันค่ะสภาพอากาศยังคงแปรปรวนกันอยู่นะคะ
เมื่อฝนมาลมมาอากาศก็เลยลดลง

เฉพาะตอนบนบางพื้นที่ก็อาจจะชินแล้วนะคะ

ฉันไปซื้อทุเรียนก่อนนะคะขายดิบขายดี